จะพาไปที่นี่หน่อยเขาบอกว่าฝูงพึ่งหลวงแห่ไปทำรังในจุดที่ไม่คิดว่าจะไปทำได้ครับ
คุณผู้ชมฮะไปที่นี่จะเจอกับฝูงพึ่งหลวงแห่มาทำรังกว่า

ดีดูดีพอจะเห็นไหม

ของพระพุทธรูปองค์ใหญ่เห็นไหมล่ะ

ที่มีขนาดหน้าตักกว้างยี่สิบสี่เมตร
สูงเท่าไหร่สี่สิบเมตร โอ้หลายชั้นตึกหลายชั้นเลยนะน่ะ แงนหน้าขึ้นไป

บ้างอะเนี่ยเป็นรูปหล่อที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเขาว่างั้น
เลยนะนักท่องเที่ยวเขามาผู้มีจิตศรัทธาก็มี
เขาจะมาสักการะบูชากันอย่างต่อเนื่อง
และในคราวนี้ก็สร้างความประหลาดใจเพราะรอบขององค์หลวงปู่ดู
ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนที่เป็นมุมแบบว่าแสงแดดเข้าไม่ถึง
คือเป็นจุดที่เหมือนก็เป็นจุดที่แบบว่ามีร่มเงาสักนิดสักหน่อย
แล้วก็พึ่งพึ่งหลวงที่ผมบอกจะไปสร้างรังตรงนั้นน่ะ
รวมแล้วนับรอบตัวองค์หลวงพ่อสิบรัง มาพึ่งบารมีของท่าน
ก็เชื่อไงอันนี้เชื่ออย่างหนึ่งนะเพราะว่าพึ่งตามสัญชาติยานเขาเนี่ย
เขาจะไปทำรังอยู่ในจุดที่มันร่มเย็นอาจจะอยู่ที่สูงก็จริง
แต่มันร่มเย็นใช่ไหมล่ะก็เหมือนกับว่าตัวหลวงพ่อเองเนี่ย
ก็มีความสงบสุขร่มเย็นเผยแพร่ส่งต่อให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธา
ที่มากราบไหว้ไง อ๋อคือตอนนี้คุณเริ่มจะรู้สัญชาตญาณของผึ้งแล้ว
รู้แล้ว รู้ดี สิ่งที่ดีก็ดีพึ่งน่ะดี อ๋อรู้ดีไหม ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งยิ่งพึ่งที่นี่ไม่เคยทำร้ายใครพระเนรไม่เคยไปต่อย
สาธุชนที่มาไม่เคยได้รับบาดเจ็บอ๋อพึ่งดี ค่ะก็คือถ้าเกิดมีพึ่งมาทำรัง
ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นความเชื่อไงว่าเพิ่งมาทำรังบ้านไหน
บ้านนั้นจะมีโชคมีลาบ ผึ้งไม่เคยต่อย เป็นไงแล้วทำนานยัง บ้านดิฉันเพิ่งมาทำรัง จริงเหรอ
อุ้ยเพิ่งทำ อ๋อมันเพิ่งทำให้เวลาหน่อย เพิ่งทำเสียงแอร์ดัง เออใช่ไหม